เรื่องของการพูดการจานี่มีหลายข่าว

จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ริมถนนแล้วก็เอะอะโวยวาย

พวกเนี้ยถามว่าจะกินนะ อ๋อ น้องแบบนี้ เออ
ถ้าเจอไอ้หน่งไอ้เท่งนี่จะทำยังไง

อ๋อโซ่หลุดอ๋อ นั่งนะนั่งนะ เออเดี๋ยวใครให้เดี๋ยวใครให้เดี๋ยวใครให้ฟังฟังแล้ว โอ้สะดุดความแล้วลงขึ้น ไม่ใช่ขายกูหน่อยดิ
ตาม นั่ง ตามเดี๋ยวนั่ง ถ้าพี่นั่งมันจะไม่เจ็บ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูทำอะไรอะ ไม่ได้ผมกล้าจะบวชยังไงยังต้องกวดคาถาใหม่เลย คาถาอะไร
ข่าวนี้ไม่มีใครแพ้ใครเลย

ผมกะจะบวชแล้วจะกรวดคาถาให้

ก็นึกว่าเท่งโหน่งนักเลงภูเขาทองอะไร

เปี้ยดึงกางเกงดึงขึ้นดึงลง
ฟังไปฟังมาอ๋อเขาโมโหโซ่หลุดหรือเปล่าคุณผู้ชม
ในเอเนี่ยอายุสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปีครับนี่ชี้โซ่ให้ดู

จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ริมถนนครับแล้วก็โวยวาย
มีคนไปเห็นเนี่ยก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาถึงก็เข้าไปพูดคุยแต่ว่าเอก็ไม่ยอมคุยด้วยนะ
ก็ยังโวยวายอยู่วกพูดไปวกไปวนมาเนี่ย
มีเหล็กแป๊บแล้วก็มีดติดตัวอยู่ด้วย

เพื่อมาควบคุมตัวก็ยากลำบากอยู่เหมือนกัน
นึกแต่ว่าเอเนี่ยก็แข็งแรงอยู่เหมือนกันนะ

ฤทธิ์ยังไม่หมดอะนี่นี่พามาพามาเอขึ้นกระบะหน่อยขึ้นกระบะไปก็ยังหลอนพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมเลย
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวเอไปโรงพักสพมหาราชครับ
เพื่อสงบสติอารมณ์แล้วก็จะตรวจหาสารเสพติด
เพื่อส่งตัวไปบำบัดต่อไปครับ